คุณผู้ชมมาดูคลิปนี้ค่ะตอนนี้ในโลกออนไลน์วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
เขาก็ขับเข้าไปจอดที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นายหนึ่งเรียกให้ไปจอดอ่า
แล้วก็บอกว่าขอเก็บค่าประเพณีร้อยหนึ่งค่าประเพณี

ค่าจอดค่าจอด เออ มีค่าจอดด้วยเหรอ เอาฝาโบกเข้ามา เร็วครับเร็วประเพณีเขามีอย่างนี้เร็วเร็ว เท่าไหร่อะครับ
ประเพณี ประเพณีต้องจ่ายต้องจ่ายใช่ไหม เออประเพณี เหรอ
เพณีนะฮะ เดี๋ยวรอแฟนผมแป๊บนึงนะครับผม
โชเฟอร์รถทัวร์คนนี้เขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้

รีบไล่ให้โชเฟอร์คนนี้ขึ้นรถแล้วไล่ให้ขับรถไปออกไปให้เร็วที่สุด

นี่คือเจ้าของเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าคุณต้อมทัวร์ค่ะ
โพสต์เอาไว้นะคะเขาตั้งกล้องถ่ายเอาไว้
ตอนที่ขับรถเข้าไปถึงที่บริเวณหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด

แล้วก็มาบอกว่าจ่ายเงินค่าจอดด้วย
มันเป็นประเพณีที่เขาจ่ายกัน
โชเฟอร์หนุ่มคนนี้ก็เลยถามว่าต้องจ่ายเท่าไหร่
เจ้าหน้าที่นายนี้บอกว่าร้อยหนึ่ง
ก็เลยบอกกลับไปว่ารอแฟนผมก่อน

เจ้าหน้าที่นายนี้ก็กลับมาถามอีกว่าได้หรือยังอะร้อยหนึ่ง

โชเฟอร์หนุ่มคนนี้ก็เลยตอบไปว่า

จอดฟรีแล้วก็ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็เป็นคนบอกให้ไปจอดเอง

เดี๋ยวนะครับพอเราไม่ให้ ตังค์ร้อยหนึ่ง

ทั้งที่เขาเป็นคนโบกแล้วตรงตรงเนี้ย

ตำรวจนายนี้นะครับเรียกเก็บนะครับ อืม ครับ นี่ไงเขาก็ไม่ จ่ายสิเขาไม่ยอมจ่ายพอไม่จ่ายทีนี้เจ้าหน้าที่ขอใบขับขี่อะ จนต้องลงจากรถอะไปเคลียร์ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ก็พยายามชี้แจงว่าตรงนี้จอดได้นะเคยมาจอดแล้วเคยถามแล้ว อืม ครับ
ต้องมาจ่ายร้อยหนึ่งแล้วก็ถือโทรศัพท์มือถือลงไปด้วยไง
แล้วก็โชว์ให้เห็นว่าเนี่ยถ่ายคลิปอยู่อืม
เจ้าหน้าที่นายนี้ก็เลยบอกปัดเลยทีนี้ไล่ให้ขึ้นรถเลยอะ
โชเฟอร์หนุ่มคนนี้ขึ้นรถเลยอะรีบขับออกไปเลยเนี่ย

เพราะตอนอยู่บนรถไม่เห็นนี่ว่าถ่ายอยู่ใช่ไหม อืม ใช่ ครับผมเรียกเรียกเก็บนะครับค่าธรรมเนียมหนึ่งร้อยบาท ผมเคยโดนอยู่นี่แล้วทีนี้ผมคุยกับผู้กำกับผู้กำกับบอกไม่มีนโยบายให้

ตัวว่าโดนอัดคลิปเลยไล่ให้ไปเลยไป คือไล่ไม่เท่าไหร่
ถามว่าคุณมาอัดคลิปอะไรผมผมทำอะไรคุณ
นะ คือความจริงในคลิปเนี่ย ตั้งแต่ต้นแล้ว
ชัดหมดนะฮะหน้าตาเลขหมวกเนี่ย

คือตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าเป็นจราจรกลางยศร้อยตำรวจโทนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยคาดว่าเป็นถนนกำแพงเพชรสองด้านหน้าสถานีขนส่ง
ผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าจตุจักรเราเรียกกันว่าหมอชิดนะคะ
ก็ต้องรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจง
แต่แค่ไม่เข้าใจว่าคุณไปผ่านคอรมอไหนมาไอ้ค่าประเพณีเนี่ยคุณไปเอามาจากไหน

คนเขาก็ทำงานหาเช้ากินค่ำเหมือนกันร้อยหนึ่งเยอะนะ
พี่ที่ขับรถอยู่แถวนั้นนะคือ จุดที่เวลารถโดยสารโดยว่ารถทัวร์มาเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีการรอ ค่ะ
ซึ่งถ้าฟังจากเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่มาจอดรอกันได้

ต้องชี้แจงแน่แหละนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับคลิปนี้นะครับ